ดิฉันกล้าพูดว่าไม่มีกระทงอันไหนที่จะรักสิ่งแวดล้อมได้เท่าอันนี้
ฉันกำลังจะเสนอให้คุณผู้ชมดูต่อไปนี้

พันเปอร์เซ็นต์ไม่มีอันไหนรักสิ่งแวดล้อมเท่านี้แล้ว
เชิญชมค่ะ มันคืออะไร

ขนมเนี่ยใบตองต้องใช้เวลาย่อยสลายขนมปังอาจจะทำให้น้ำเน่า

กระทงอากาศ

บอกแล้ว บอกแล้วว่าเนี่ยไม่สร้างขยะให้สิ่งแวดล้อม
ใครสนใจจะซื้อไหมคะ
ทงอากาศใบละ ยี่สิบเก้า บาทแถมฟรี
แถมฟรีทูบเทียนอากาศ นี่ตาคนนี้เป็นใครคนขายเหรอ?
ถูกค่ะแต่ว่าก็เป็นไอเดียฮานะคุณ

เขาก็บอกว่าก็เป็นอากาศไงก็เป็นอากาศอะ

จินตนาการสำคัญกว่าความไม่รู้

ข้อความเลยทีเดียวจ้า

จริงเหรอให้เขาไปเลยยี่สิบเก้าบาทเนี่ยนะ

มันดีกว่าเราเอากระทงจริงแล้วเอาใส่เงินไปแล้วถูก

ไม้เบี้ยวอย่างนี้เหรอขอเปลี่ยน แบบนั้นนะฮะ
เคยเจอไหมคุณลอยปุ๊บคว่ำเลยครับ

ต่อหน้าต่อตาเลยครับแหมให้มันไปสักหน่อยก็ไม่ได้

มีเด็กมาเก็บเงินจากกระทงเราไง
พอเห็นกระทงเราไม่มีเงินปุ๊บเขาคว่ำเลยครับ

ว่าเขาผ่านไปแล้วดูแล้วนะไม่ดูอีกแบบนี้